คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตเรื่องการเสียชีวิตของผู้กำกับชื่อดัง
เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมง
หมายเลขทะเบียนฮนกฮูกงองูห้าหกแปดหนึ่งกรุงเทพมหานครค่ะ
ได้มีการเคลื่อนศพคุณวิโรธมาไว้ที่สารามณีโรธ
ที่วัดป้อมวิเชียรโชติการามที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราไปเจอกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวคนโตนะคะ
ภรรยาของพี่วิโรธนี่นะคะเล่าให้ฟังว่าปกติแล้วเนี่ย
กับพี่วิโรธเองไม่ได้ติดต่อกันอยู่แล้ว
เป็นปกติหลายวันเนี่ยนานคุยกันที
พอดีน้องสาวของพี่วิโรธค่ะโทรศัพท์มาหา
บอกว่าติดต่อพี่วิโรธไม่ได้เลย สองสามวันมานี้
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าช่วยไปดูให้หน่อยว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าภรรยาก็ไปดูที่บ้านเคาะประตูเรียก
ไม่มีใครมาเปิดค่ะโทรศัพท์ยังไงก็ไม่มีใครรับสาย
มีกุญแจอยู่ก็เลยเปิดเข้าไปดู
ก็เลยพบว่าพี่วิโรธนอนเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านค่ะ
ก็เลยรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่รับทราบนะคะ
ซึ่งที่เขาคาดการณ์ว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวันด้วยนะคุณผู้ชม
สาเหตุของการเสียชีวิตทางสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจระบุว่า
มีเลือดออกในสมองค่ะแต่ว่าสาเหตุจริงนั้นยังไม่รู้แน่ชัดนะคะ
ส่วนทางด้านลูกสาวคนโตค่ะบอกว่าปกตินี่นะคุณพ่อไม่ได้มีปัญหาในด้านของสุขภาพอะไร

ส่วนเรื่องเครียดคุณพ่อก็ไม่ได้มีอะไรเครียดหรือว่าติดค้างคาใจอะไร
แล้วที่เห็นในเฟซบุ๊คค่ะคุณพ่อมักจะโพสต์ถึงน้องสาวก็คือน้องน้ำตาล
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมจะจัดขึ้นไปถึงวันพรุ่งนี้นะคะที่วัดป้อมวิเชียรโชติการามพระอารามหลวงค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครจะมีพิธีชาปนกิจในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มในวันเดียวกันเลยค่ะ
ลูกสาวสุดที่รักของคุณพ่อนะที่เสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อนด้วยนั่นเองค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาอีกครั้งนะคะ